เสียแป้งนะครับนับจนถึงวันนี้เนี่ยเป็นวันที่สิบแล้วนะครับ ค่ะ
เสียแป้งนั้นอยู่ที่เทือกเขาบรรทัศน์จริงไหมนะฮะ
แล้วก็ล่าสุดในตอนนี้เนี่ยอุปสรรคสำคัญของเจ้าหน้าที่
คือเรื่องของสภาพอากาศนะครับ นอกจากนี้คุณผู้ชมครับ
ที่ผมพูดเรื่องของอุปสรรคอะไรต่างเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปเจอ
ไปเจอร่องรอยนะฮะซึ่งถือว่าเป็นร่องรอยการพัก
ร่องรอยการกินอยู่ของเสียแป้งเนี่ยเป็นจุดใหม่นะครับ
อยู่ที่บริเวณเหนือน้ำตกหม่อมจุ้ยในจังหวัดพัทธลุงนะฮะ
ถึงแม้ว่าฝนจะตกลงมาเกือบตลอดเวลาครับแต่ว่าตำรวจชุดปฏิบัติการไล่ล่าเสียแป้งนั้นนะครับ
วันนี้วันที่สิบแล้วก็ยังคงปฏิบัติการตามล่ากันต่อเนื่องครับ
เจ้าหน้าที่มีการปะทะกับเสียแป้งไปตั้งแต่วันแรกเนี่ย
สัปดาห์นู้นนะฮะสัปดาห์ที่แล้ว บนเทือกเขาบรรทัศน์นะครับ
ล่าสุดมีรายงานบอกว่าตำรวจชุดแดนไทยห้าสิบสี่ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าครับ
ได้เข้าพื้นที่ทางน้ำตกหม่อมจุ้ยนะครับอยู่ในอำเภอตะโหมด
ที่จังหวัดพัทธลุงไปพิสูจน์ทราบหลังจากเจอร่องรอยการพัก
ร่องรอยการกินจุดใหม่เหนือน้ำตกนะครับคาดว่าอาจจะเป็นของเสียแป้งนะครับ
ในการติดตามไล่ล่าครับของทางเจ้าหน้าที่นั้นก็ยังคงมีตำรวจชุดชำนาญการ
จากพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตำรวจตระเวนชายแดนผลัดเปลี่ยนกำลังกัน
ตรึงกำลังนะครับรอบพื้นที่จุดเป้าหมายต้องสงสัยบนเทือกเขาบรรทัศน์
แล้วก็มีการเตรียมสำรองเฮลิคอปเตอร์ชุดเคลื่อนที่เร็ว
ในการสนับสนุนและช่วยเหลือเจ้าหน้าที่นะครับถ้าเกิดบาดเจ็บหรือว่าเจ็บป่วย
ในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ส่วนเชิงเขาครับ
ทุกพื้นที่เป้าหมายเส้นทางเชื่อมต่อจุดล่อแหลมในการหลบหนีเจ้าหน้าที่นั้นก็กระจายกำลังกัน
ตั้งชุดตำรวจสกัดทุกจุดนะครับชุดตรวจสกัดทุกจุดในพื้นที่จังหวัดพัทธลุง
เนื่องจากว่าพื้นที่ที่มีฝนตกในแต่ละชุดก็มีการเตรียมเสบียงอาหารสำรองไว้นะ
นะครับเพื่อความสะดวกในการดำรงชีวิตด้วย
หนึ่งในตำรวจชุดปฏิบัติการยอมรับนะฮะบอกว่าฝนที่ตกต่อเนื่องครับ
ทำงานยากขึ้นแต่ก็ต้องผลัดเปลี่ยนกันออกลาดตระเวน
ยังจุดที่รับผิดชอบตามที่ได้รับมอบหมายนะครับ
จากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงหนาวมากในช่วงกลางคืนครับ

ก่อนอันนี้มีเจ้าหน้าที่โดนสัตว์ป่าหรือว่าตูโดนต่อใช่ไหม
ไปนะครับหลังจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ป่วยบ้างจากเรื่องสภาพอากาศ
แต่ว่าไม่มากนะฮะกินยาพาราเข้าไปก็บรรเทาได้
ก่อนจะกลับไปปฏิบัติหน้าที่อีกครั้งฮะ
เป็นอุปสรรคมากครับผมสามวันแล้วที่ฝนตกตกตลอด
ทั้งกลางคืนกลางวัน มันจะ เว้นช่วงบางช่วงก็ อืม
เราก็ได้ได้เดินออกลาดตระเวนแต่ถ้าฝนตกฝนตกหนักๆนี่เราก็ออกไม่ได้
ในชุดนี้มีใครป่วยไข้บ้างหรือยังคะมีป่วย มีอะไรบ้าง มี ป่วยแต่ว่าเรามียาพาราเลย
แก้ปัญหากันได้ ป่วยธรรมดา อากาศจะหนาวมากกลางคืนจะหนาวมาก
คุณผู้ชมครับจุดที่บอกว่าไปเจอร่องรอยนะ
การกินการอยู่ของเสียแป้งเนี่ยนะครับอันนี้ก็รายงานไปว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
มีการพิสูจน์ทราบอยู่แต่ว่าจุดเก่าที่บอกว่าไปเจอรอยเท้าเสียแป้ง
เมื่อวานเรานำเสนอไปใช่ไหมนะครับด้านขวาใช่ไหม
รอยเท้าข้างหนึ่งเท้าเปล่าข้างหนึ่งใส่รองเท้าอืม
ล่าสุดได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่นะครับบอกว่ารอยเท้าที่อยู่บริเวณน้ำตกท่าช้างเนี่ยนะครับ
เป็นรอยเท้าของตำรวจชุดก่อนหน้านี้ที่ขึ้นไปอาบน้ำครับ
และตำรวจภูทรภาคเก้าไปสำรวจเจอ ซองขนม ค่ะ อ่าซองขนมมีซองขนม
ผู้สื่อข่าวเราก็ไปตรวจดูใช่ไหมครับว่าร้านค้าไหนบ้างที่ขายขนมแบบนี้
มีรายงานเช่นเดียวกันครับว่าเป็นของเสียแป้งที่ทิ้งเอาไว้เนี่ยล่าสุดนะฮะ
รายงานล่าสุดนะคุณผู้ชมบอกว่าอ๋อเป็นที่จริงแล้วเป็นของตำรวจ
ที่กินแล้วทิ้งไว้เอง นะครับที่ขึ้นไปปฏิบัติงานนะครับ
อะก็เรียกว่า ตรงนี้ก็จบข้อสงสัยไปเพราะรู้แล้วว่าเป็นของใคร
แต่ว่าตอนนี้มันก็จะมีข้อสันนิษฐานว่ายังอยู่หรือเปล่าหรือไปแล้วลงเขาไปแล้วไปไหนต่อไหนแล้ว
แต่ส่วนหนึ่งก็เชื่อว่ายังอยู่นะคะตำรวจชุดไล่ล่าเสียแป้งเนี่ยก็ยังลาดตระเวนตามพื้นที่แนวเขตริมเชิงเขาบรรทัดในอำเภอมะนังนะคะ
ถึงแม้ว่าฝนจะตกลงมาต่อเนื่องเพราะว่าเขาก็ยังเชื่อว่าเสียแป้งยังหลบหนีอยู่บนเทือกเขาบรรทัดนี่แหละนะคะ
แต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่พรานป่าแล้วก็หลายฝ่ายอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็เชื่อว่าไม่น่าจะอยู่ละเพราะว่า
คนปกติทั่วไปอยู่บนเขาถ้าเกินเจ็ดวันคือสภาพไม่ไหวแล้วจะอิดโรยมาก
ถ้ายังอยู่ก็เสี่ยงต่อการที่จะเสียชีวิตนะคะ แต่เพื่อความไม่ประมาทเนี่ย ครับ
ทางสอนชนจังหวัดสตูนก็ร่วมกับตำรวจน้ำกองกำกับการเก้า
เพิ่มความเข้มในการป้องกันการหลบหนีทางทะเลด้วยนะคะ
เพื่อที่จะเข้าไปประเทศเพื่อนบ้านตอนนี้เนี่ยเขาใช้เรือตรวจการออกตรวจทางทะเล
ซึ่งชุดปฏิบัติการทางทะเลเชื่อว่า แหมถ้ามาทางนี้ก็เป็นไปได้ยาก
ที่จะหลบเข้าไปในมาเลเซียผ่านทางจังหวัดสตูลเพราะในทะเลนี่
มีหน่วยปฏิบัติการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งอยู่ตรงน่านน้ำทะเลอันดามัน
เขตรอยต่อจังหวัดสตูลกับรัฐเปอร์ลิสและรัฐเคดาประเทศมาเลเซีย
สองหน่วยนี้เนี่ยจะมีเรด้าจับความเคลื่อนไหวของเรือต่างๆที่เข้ามาในรัศมี
เกือบจะปกคลุมหน้าน้ำทะเลอันดามันคือถ้าเข้ามาก็ตรวจจับได้
ส่วนทางฝั่งมาเลเซียเองก็ตรวจเข้มเช่นกัน มีเรดาร์จับความเคลื่อนไหวเรือทุกลำ
เข้าเขตน่านน้ำประเทศมาเลเซียรวมทั้งตำรวจน้ำสตูล
ก็ประสานงานเจ้าหน้าที่มาเลเซียให้ช่วยสอดส่องติดตามจับกลุ่มเสียแป้งด้วยค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับปฏิบัติการไล่ล่าเสี่ยแป้งเนี่ยนะครับ
อดีตเจ้าหน้าที่รัฐที่เขาชำนาญเส้นทางเลยนะฮะบนเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ย
มั่นใจว่าตอนนี้ครับเสียแป้งหลบหนีไปแล้ว
หนีไปตั้งแต่ตอนไหนหนีไปตั้งแต่ตอนที่ปะทะกับเจ้าหน้าที่ฮะ
นะครับ ไปดูรายละเอียดหน่อยนะครับทีมข่าวนั้นมีการคุยนะครับ ค่ะ
กับอดีตเจ้าหน้าที่รัฐท่านหนึ่งเคยปฏิบัติหน้าที่บนเทือกเขาบรรทัศน์ครับ
มีความชำนาญพื้นที่อย่างมากนะฮะโอ้โหรู้หลายจุดเลยฮะ
แทบทุกจุดเลยนะในข่าวบอกบนภูเขานะครับเปิดเผยบอกว่าคนถูกล่า
อย่างเสียแป้งเนี่ยกับคนล่าก็คือตำรวจนั้นมีความแตกต่างกัน
คนถูกล่าเนี่ยจุดมุ่งหมายหนีตายสุดชีวิตแน่นอนฮะ
คนล่าก็ต้องมีกลัวตายบ้างแหละเป็นธรรมดานะครับ
จะเข้าไปแต่ละจุดต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้น ก็จะช้ากว่าคนที่ถูกล่า
ส่วนตัวเชื่อมั่นว่าเสียแป้งนั้นหลบหนีออกจากพื้นที่บ้านตระไปแล้ว
หลังจากปะทะกับตำรวจเพราะช่วงเวลานั้นยังไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐ
สกัดกั้นการหลบหนีนะครับส่วนเส้นทางลงจากเขา
มีหลายเส้นทางสามารถออกสู่อำเภอกงหรา อำเภอป่าบอน อำเภอตะโหมด
ที่จังหวัดพัทธลุงหากลงมาทางนี้จะเจอกับสวนยางและขนำที่พักจำนวนมาก
เสียแป้งเนี่ยยกตัวอย่างนะครับอาจจะใช้วิธีโทรหาพักพวกให้มารับหน่อย
นะครับแล้วก็พาหลบหนีไปเพราะว่าตอนนั้น พื้นที่อำเภอกงหลา ค่ะ
ยังไม่มีการวางกำลังเจ้าหน้าที่หรือนะฮะถ้าเสียแป้งออกมาทางถ้ำเพชร
ก็สามารถหลบหนีไปยังพื้นที่อำเภอมะนังที่จังหวัดสตูลได้อย่างสะดวกคล่องตัวครับ
เพราะพื้นที่ตรงนี้ลักษณะคือสูงชันการลงมาเบื้องล่าง
จึงสามารถทำได้เวลารวดเร็ว อดีตเจ้าหน้าที่รัฐรายนี้บอกนะครับ
คุณผู้ชมบอกว่าการจะบุกจับกลุ่มคนร้ายเนี่ยไม่จำเป็นต้องเดินเท้าขึ้นไปที่สูงชัน
เพราะว่าจะเสียเปรียบด้านชายภูมิแต่ควรปิดล้อมเส้นทางหลบหนีอยู่ข้างล่าง
ดังนั้น การปฏิบัติการในตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นการปฏิบัติการด้านจรยุทธ์ที่ผิดพลาด
หากในเจ็ดวันนี้ยังจับกลุ่มตัวไม่ได้ก็เชื่อว่าเสียแป้งเนี่ยไปไกลแล้วนะครับ
ขณะที่ผู้นำท้องถิ่นครับอยู่ในพื้นที่ตำบลคลองทรายขาวอำเภอกงหลา
ซึ่งเป็นเพื่อนรักของเสียแป้งออกมาบอกว่าแม้ตอนนี้ไม่รู้ว่าเสียแป้งนั้นไปอยู่ที่ไหน
แต่อยากให้ออกมามอบตัวในการต่อสู้คดีพิสูจน์ความจริงเป็นห่วงนะครับ
ว่าถ้าหนีอยู่แบบนี้จะเสี่ยงอันตรายไม่อยากให้เกิดการสูญเสียกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
พร้อมบอกอีกว่าเสียแป้งนั้นเป็นคนโอ้โหน้ำใจเนี่ยเกินร้อยเลยนะครับ
เป็นนักกีฬาด้วยนะฮะใจถึงครับพักพวกเพื่อนฝูงพึ่งพาได้
ชอบช่วยเหลือคนอื่นไม่อยากให้หนีไปตลอดฮะ
อยากให้มอบตัวอยากให้กลับมาสู้คดีอาจจะให้มันกระจ่างไปว่าใครผิดใครถูกหรือว่ามีปัญหาอะไรที่ว่าต้องหนีออกมาอะไรประมาณนี้ครับ
ไม่อยากมีการสูญเสียอย่างเดียวคืออยากให้เขายังอยู่หรือว่า
มอบตัวหรือว่าจะหนีหรือว่าไงก็อยากให้ยังอยู่ตำรวจก็ไม่เคยบาดเจ็บ
แล้วก็แบบจบด้วย happy ending
เนี่ยคุณผู้ชม ครับ ค่ะนี่ แหละค่ะ
ก็ตอนนี้ก็มีหลายความเห็นออกมานะคะสำหรับการหลบหนีของเสียแป้ง
คือหลังเนี่ย ก็จะมีเสียงมาในทางว่าไม่อยู่แล้วบนเทือกเขาบรรทัศน์นะคะ
อีกเสียงหนึ่งเนี่ยก็คืออดีตพรานป่าที่ก็คุ้นชินกับพื้นที่ตรงจุดนี้เหมือนกันนะคะ
หาบสังแทนที่ผู้สื่อข่าวเราไปคุยก็ชำนาญพื้นที่บนเทือกเขาบรรทัศน์
เฉพาะพื้นที่บ้านในตระบอกว่ามั่นใจเลยว่าตอนนี้เสียแป้งออกไปจากพื้นที่เทือกเขาบรรทัดแล้ว
แต่ก็บอกไม่ได้ว่าหนีไปที่พัทลุงตรังหรือสตูลเพราะว่ามันมีทางหลบหนีสู่เบื้องล่างหลายเส้นทาง
แล้วถ้าเจอชาวบ้านเนี่ยเสียแป้งก็คงไม่แสดงตัวว่านี่คือเสียแป้ง
และชาวบ้านก็อาจจะไม่รู้ด้วยว่าเขาคือเสียแป้ง
เพราะว่าภาพถ่ายที่ถูกเสนอทางสื่อกับตัวจริงมันอาจจะไม่เหมือนกันแล้วนะคะ
คืออันนี้พรานป่าก็แสดงความคิดเห็นไว้แบบนี้
แล้วถ้าบอกว่าตอนนี้ถ้ายังอยู่ในป่าเชื่อว่าก็ไม่ได้อยู่คนเดียว
เพราะทราบว่าตอนหลบหนีไม่มีอะไรติดตัวถ้าอยู่ได้ก็ไม่เกินเก้าวันสิบวัน
ซึ่งการอยู่บนเขามีหอยมีปลาสามารถกินได้แต่ก็คงอยู่รอดไม่ได้หลายวันค่ะ

คุณผู้ชมว่ายังอยู่ไหมนะคือจากข้อมูลเนี่ยพื้นที่สภาพแบบนี้ตอนนี้ก็ล่วงเข้าวันที่สิบแล้วนะคะ
ถ้าอยู่แบบหลบหนีจะอยู่ยังไงนะคะเนี่ยพื้นที่แล้วฝนก็ตกตลอดเวลากลางคืนเขาบอกบนเทือกเขาบรรทัดก็หนาวมากด้วย
แล้วอยู่แบบปรุงอาหารไม่ได้ใช้ไฟไม่ได้เพราะไม่งั้นมันมีควันเกิดขึ้นมันก็เป็นเบาะแสให้ตำรวจตามได้
นี่คือสภาพของเทือกเขาบรรทัศน์นะคะ ในสภาพที่เขาถ่ายมาก็คือเนี่ยเมื่อวานนี้มันเป็นแบบนี้นะคะ
ส่วนของการหลบหนีอีกส่วนหนึ่งเนี่ยพรานเขาก็บอกว่าเสียแป้งเองเนี่ยอยากจะต้องมีไฟไม่มีไฟก็อยู่ไม่ได้
และอย่างที่บอกหนาวเย็น วันอากาศหนาวแบบนี้นะคะก็จำเป็นต้องก่อไฟ ครับ
ถ้าหนีลงมาพรานเขาเชื่อมั่นว่าเสียแป้งคงไม่หนีลงมาตามเส้นทางขนาดใหญ่หรือลงมาตามน้ำตก
เพราะว่าบนเขามันมีทางเล็กทางเล็กก็มีอีกเยอะด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะลงไปเส้นไหน
แล้วจะไปลงไปในพื้นราบของจังหวัดอะไรด้วยนะคะเนี่ยค่ะแต่ถ้าฟังจากน้ำหนักที่พรานบอกก็ว่า
น่าจะไม่อยู่แล้ว นะคะ อืม ค่ะ อืม ใช่ ครับ นะครับ ก็มีความเห็นคุณผู้ชมฮะ คือหลากหลายนะ นะครับ
เห็นได้จากการสัมภาษณ์ทางอดีตเจ้าหน้าที่อดีตตำรวจนะครับทุกคนให้ความเห็นในหลากหลายจริง
แต่ว่าตอนนี้ก็สิบวันแล้วนะ นะครับนับตั้งแต่วันที่มีการปะทะที่บริเวณเทือกเขาบรรทัดใช่ค่ะ